เอาล่ะไปทานผักกันแล้ว
อย่าให้ขาดต้องมีผลไม้ด้วย

สาวน่าจะชอบนะครับกับลูกสตอเบอรี่

และยิ่งในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ด้วยนะ

สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวมงค
เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนี่คือเส้นทางที่เดินทางขึ้นไปนะครับเป็นเส้นทาง

เพื่อจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ

เขาบอกว่าต้องหยุดเลยไป

จัดวางเรียงใส่กล่องแบบนี้ก็

ก็ต้องลงไปชิมกันหน่อยแล้วก็ไปซื้อหาเอาไว้

รวมไปถึงเอาไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับ

เยอะขนาดนี้ราคาแล้วก็กำไร

ประมาณสองไร่ครับรุ่นหนึ่งเนี่ย
ประมาณสัก พันถึงสองพันโลครับ

แล้วก็ลูกกลางแล้วก็ลูกเล็กครับ
ในในกล่องนั้นนะครับบางครั้งก็
หกขีดหรือว่าห้าขีดขึ้นครับ

ประมาณสองไร่เนี่ยก็เหลือประมาณ
สักสามหมื่นถึงสี่หมื่นครับ

สตอเบอรี่เขายังต้องมีการจัดแบ่งเกรดเลย

เกรดบีขนาดกลางก็อยู่ที่

ก็คือในกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่สักประมาณ

ครึ่งกิโลกรัมจำหน่ายอยู่ที่
สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งกล่องนะครับ

ไปชิมไปทาน
แล้วก็อย่าลืมซื้อกลับมาฝากด้วยนะครับ

ไปฝากคนที่บ้านปะโถเออ
คุณนี่ได้ยินอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ

เพราะว่าเมืองไทยก็ปลูกได้เยอะมากแล้วก็ในหลายพื้นที่
ทางภาคเหนือเนี่ยก็ปลูกได้
ช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าใครขับรถไปเที่ยว
ก็จะเห็นขายกันอยู่ริมสองข้างทางเลย